วัดที่เขาว่ากันว่ามีคนถูกรางวัลใหญ่

ที่นี่ฮะวิหารหลวงพ่อเคลือบ
วัดหนองกระดีนอกริมถนนสายทัพทันสว่างอารมณ์ตำบล
บอกสถานที่ละเอียดยิบขนาดนี้

เขาบอกว่ามีสาวคนหนึ่งฮะไม่ประสงค์ออกนามไม่ขอบอกชื่อแต่ขอออกหน้าออกตา
ได้ออกทีวีแล้วล่ะงานนี้เธอบอกว่าเธอเป็นเจ้าของร้านอาหารดัง
อย่างร้านเบียร์วุ้น เฮ้ยคุณคอแห้งเลยเหรอ คอคุณแห้งเหรอ อ้าวเธอมาพร้อมกับ
พี่น้องขนหัวหมูต้มเนี่ยจำนวนร้อยหัว สุราสุราขาวภาษาไทยนะ ภาษาอังกฤษ
โอ้โหขึ้นรถสองแถวมาสองคันเลยนะ
เพื่อขนมาแก้บนกับหลวงพ่อเคลือบฮะน้องใบตองฮะ
สาวเจ้าเล่าให้ฟังว่าเธอฝันว่าได้ของดีของเด็ดจากที่นี่ไง
เลยเดินทางมาบนบานสารกล่าวด้วยว่าอย่างนี้
ขอให้องค์หลวงพ่อเคลือบเนี่ยโดนบันดาลให้ถูกรางวัลตามที่ฝันได้ไหมได้ไหม

ด้วยหัวหมูร้อยหัวเหล้าขาวจัดไปอีกร้อยขวด
ปรากฏว่าเธอได้รับโชคตามที่บนบานสารกล่าว

โอ้โหปาดเลย

เธอก็บอกว่าเอาละถือเลิกงามยามดียี่สิบหกมกราคม
ที่ผ่านมาก็นำของที่เธอจะเอามาเส้นไหว้เนี่ย

พอเรื่องนี้โอ้โหไปเข้าหูชาวบ้านเท่านั้นล่ะโอ้

ดูหน่อยดิฉันนึกว่าคุณจะไปเอาหัวหมูกลับมา

รถของคนที่ดวงดีนั่นแหละ

ว่ารถคันไหนนะที่ขนเอาคนดวงดีมาแก้บนที่วัดแห่งนี้
ทั้งหมดทั้งมวลดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ใช่จ้าอย่าลืมนะน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่าลืมทำมา
มันจะต้อง เปรี้ยวเผ็ดเอา ไว้กินส่วนไหน ถูกหวย ค่ะ
หัวหมูหูหมู

เออโอ้โหแก้บนต่อ